ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะ
ลูกเลี้ยงทำร้ายพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตค่ะ
ก็อ้างว่าถูกพ่อเลี้ยงลวนลามจะข่มขืน

นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจภูทรแม่ทะนะคะ
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
มีรายงานบอกว่ามีการฆาตกรรมที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
เข้าไปก็พบนายศักดิ์พลห่วงอายุห้าสิบแปดปีเสียชีวิตจมกองเลือด
ร่างกายเนี่ยมีแผลถูกทำร้ายหลายแห่งเลยค่ะซี่โครงหัก
แล้วก็มีแผลถูกกัดที่ลำคอหูขวาเอวซ้ายไหล่ซ้ายด้วย
นี่คือเมื่อวันที่ห้ามีนาคมนะคะ
เช้าวันเกิดเหตุเนี่ยในลักษณ์ยังเพ็งหรือว่าในเบนส์อายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย
ชาวบ้านบอกว่าเขามาบอกบอกเนี่ยพ่อเลี้ยงถูกรถชนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ชาวบ้านก็ไปดูปรากฏว่าเห็นว่าในศักดิ์เนี่ยตายแล้วนอนจมกองเลือดอยู่
ตำรวจมาตรวจสอบก็พบว่าเอ้าไม่ได้ถูกรถชนนี่แต่ว่าถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตค่ะ
และผู้ต้องสงสัยก็คือในเบ้นตำรวจก็เลยตามไปจับในเบ้น
จับได้ตอนที่กำลังเดินอยู่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะห่างจากตรงนี้เกือบยี่สิบกิโล
ก็เอาตัวมาสอบสวนในเบ้นเองเนี่ยยังให้การวกวนนะคะอ้างว่า
พ่อเลี้ยงเนี่ยคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเพราะว่าเขาไว้ผมยาว
พ่อเลี้ยงก็เลยมาลวนลามเขาจึงต่อสู้และก็ทำร้ายจนพ่อเลี้ยงเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่เมื่อเช้านี้ตำรวจนำตัวในเบ้นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ผู้ต้องหายืนยันบอกตอนเกิดเหตุเขากำลังเมา
ผู้ตายเข้ามาลวนลามก็เลยต่อสู้จนทำร้ายเสียชีวิตค่ะ เขาจะมาข่มขืนผม เขาจะมาเมกผมครับ ข่มขืน เพราะอะไรอะเราสวยเหรอครับ หรือ ว่ายัง ไงครับนั่น ไม่ ประมาณเขาคิดว่าผมเป็นผู้หญิงมั้งครับไว้ผมยาว ครับผม เขา เป็นเขาเป็นเกย์เป็นกระเทยผมก็ไม่รู้กับนิสัยเขา อ๋อ แล้วแล้วเรา ทำยังไงต่อ แล้วทำยังไงต่อ
ไปฟังจากเพื่อนบ้านค่ะนะคะเพื่อนบ้านบอกในเบนส์เอง
อันนี้เพื่อนบ้านบอกว่าในเบ้นเนี่ยเวลาเมาแล้วก็ชอบเอะอะโวยวาย

เห็นในเบ้นมาเดินอยู่บนถนนแล้วก็โวยวายคนที่ผ่านไปผ่านมา
แล้วประมาณตีสองเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนทุบอะไรบางอย่างที่บ้านหลังนั้นแหละ
ตอนเช้าถึงได้รู้ว่าในศักดิ์เนี่ยเสียชีวิตแล้วค่ะ

แล้วก็ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
แล้วก็ส่งตัวฝากขังต่อไปค่ะ